มีเรื่องที่ต้องมาเตือนกันอีกแล้วนะฮะอย่างเมื่อวานนี้มีเรื่องของการกินเม็ดกระท้อนใช่ไหม
กลืนเข้าไปแล้วก็ไปทิ้มจนลำไส้ใหญ่ทะลุ
เพราะมันคมวันนี้ครับเป็นเรื่องของกล้างปลา
กล้างปลาติดคอเนี่ยอันนี้เจอกันบ่อย แต่ว่าทีเนี้ยเป็นก้างปลาที่มันหลุดลงไปแล้วถึงขั้นไปทิ่มลำไส้เล็กจนทะลุนะฮะ ใช่
กล้างปลานะฮะหลุดเข้าไปทิ้มลำไส้เล็กจนทะลุเลยนะครับ
เรื่องนี้นะครับเพจดราม่าแอดดิกได้เปิดเผยเอาไว้นะฮะเพราะว่ามีคนเขาเนี่ย
ส่งเรื่องมาเป็นอุทาหรณ์ ถูกต้องเห็นไหมมันเลอร์เลยนะ กล้างใหญ่ค่ะ
ยาวด้วยนะครับ เทียบกับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่โอ้โห อันเบอร์เลอร์เลยนะ
อ่าเพจดราม่าแอดดิกเนี่ยได้โพสต์เรื่องราวของคุณอาทิมณีเป้นะครับอ่า
บอกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์หน่อยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอายุหกสิบสามปีกินปลา
แล้วทีนี้ไม่รู้ว่ากล้างปลามันติดเข้าไป ไม่รู้ว่ากลืนลงไปเพราะมันไม่ได้ติดคอนะฮะ
อ่ามันไปอยู่ถึงลำไส้เล็กอะลำไส้นี่ถูกทิ้มจนทะลุเลย
เรื่องของเรื่องก็คือแม่ของคุณเป้เนี่ยคุณแม่ชื่อนางกมลวันอเนกนวลนะฮะ
เริ่มมีอาการปวดหลังมาสักสามสัปดาห์แล้ว น่าจะเริ่มปวดตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤษภาคม
นะฮะยี่สิบแปดพฤษภาคมทีนี้มีอาการปวดท้องด้านซ้ายด้วย
ปวดแบบที่ว่าแค่กดก็สะดุ้ง กินยาก็ไม่ดีขึ้นปวดท้องด้านซ้ายหนักมากขึ้น
จนถึงขั้นนั่งหลังตรงไม่ได้นี่นะฮะคุณแม่อายุหกสิบสามปีนะครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภาคมก็เลยพาไปหาหมอคลินิกนะครับ หมอก็ทำการตรวจเบื้องต้นด้วยการคลำท้อง
แล้วหมอบอกรีบไปโรงพยาบาลดีกว่าต้องไปด่วนเลยเพราะว่ามันผิดปกติมาก
ไปถึงโรงพยาบาลหมอตรวจอย่างละเอียดนะฮะตรวจแบบละเอียดมาก
พบว่าตอนนี้มีอาการติดเชื้อเม็ดเลือดขาวต่ำ
ตรวจโรคทางสูตินารีไม่มีปัญหาอะไรแต่ยังหาสาเหตุไม่ได้
ก็เลยให้แอดมิตรนอนโรงพยาบาลให้กินยาฆ่าเชื้อไปก่อนสั่งงดข้าวงดน้ำ
เสียบสายยางลงจมูกต่อเข้ากระเพาะเพื่อดูดน้ำย่อยกับลมออก
เพราะว่าตอนนั้นน่ะท้องมันป่องมาก สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
ผลเบื้องต้นบอกว่ากระเพาะและลำไส้ข้างขวามีอาการอักเสบ
มิถุนายนนะครับหมอมาแจ้งว่าต้องผ่าตัดทันทีในวันรุ่งขึ้น
เพราะผลออกมาบอกว่ามีชิ้นส่วนคล้ายกล้างปลา
ทิ่มทะลุลำไส้เล็กฝั่งซ้ายอยู่
นี่ฮะอาการของปวดท้อง กล้างปลาทิ่มทะลุลำไส้เล็กฝั่งซ้าย
มิถุนายนหมอก็ผ่าตัดให้นะฮะผ่าตัดด้วยการเปิดหน้าท้องเปิดลำไส้เล็ก
แล้วก็เอากล้างปลาออกมาได้สองชิ้นนะฮะสองชิ้นนะครับ
ทิ้มลำไส้เล็กจนทะลุออกมาเลย เห็นไหม
โอ้โหทั้งโค้งทั้งคมทั้งยาว
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้ไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะฮะก็คือคุณอาทิมณีขำสกุลหรือว่าคุณเป้
เป็นลูกสาวของคนเจ็บนะครับบอกว่า ปกติเนี่ยแม่ชอบทานปลาอยู่แล้ว
ปลาที่แม่ทานเป็นประจำก็คือปลากระพงกับปลาทับทิม
้างปลานี้น่าจะเป็นกล้างของปลาทับทิมที่แม่กลืนลงไป
พอผ่าตัดเสร็จนะครับอาการปวดของแม่ก็ดีขึ้น
ก็มาคุยกับแม่ถามแม่ว่าแม่เนี่ยกลืนกล้างปลาลงไปตอนไหน
แม่บอกไม่รู้จริง ไม่รู้ จริงว่ากลืนกล้างปลาลงไปตอนไหน อืม ค่ะ
ผิดสังเกตก็ตอนที่มีอาการปวดหลังและปวดท้องหนักมาก
แล้วหมอก็มาตรวจละเอียดถึงรู้ว่ากล้างปลาทิ้มลำไส้เล็กอยู่
คือทิ้มลำไส้เล็กแบบที่ว่าทิ้มข้างหน้าทะลุไปถึงข้างหลัง
ของลำไส้เป็นเหตุผลทำให้มีอาการปวดหลังมาก
้างปลามีความยาวประมาณ๕เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เรียกง่ายก็คือยาวพอกับไม้จิ้มฟัน
แบบนี้ฮะคุณแม่กับคุณลูกก็เลยอยากนำเรื่องราวมาโพสต์
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนชอบกินปลาว่าต้องระวังไว้ด้วย
อยากให้ระวังกันมากมากเลยเรื่องปลาเพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่า
อะไรที่มันลงไปร่างกายเราคือบางคนอาจจะโชคดีว่าลงไปแล้ว
มันสามารถจะขับถ่ายออกมาได้เป็นปกติ
แต่ว่าอย่างนี้คุณหมอก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันลงไปแล้วมันเป็นเคสน้อยที่จะเกิดอะค่ะ
มันลงมาไม่ได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะค่อนข้างเรื่องใหญ่แบบนี้เนาะ
แบบว่าใครจะไปรู้ว่าจากกล้างปลามันกลายเป็นแบบผ่าตัดใหญ่เลย
อยากแนะนำเลยนะคะว่าถ้ากินอะไรกันลงไปเนี่ยแล้วแบบมีอาการผิดปกติ
ตอนกินอาจจะไม่รู้เนาะแต่มีอาการผิดปกติหน่อยมาโรงพยาบาลดีกว่าหาหมอดีกว่าถึงจะที่คอที่อะไรอย่างเงี้ยมาเถอะค่ะ
นี่ฮะตอนจังหวะกลืนลงไปมันคงจะไม่ติดตรงคอตรงหลอดลมอะไรเลยไง
ผ่านคอผ่านอะไรลงไปลำไส้เลยอะ
อยู่ลำไส้เล็กแล้วอะนะส่วนคุณแม่นะครับก็คือนางกมลวันอเนกนวลนะครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับอาการหลังผ่าตัดตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับที่หมอเป็นกังวลตอนนี้ก็คือแผลเนี่ยอาจจะสมานติดยากเพราะว่าผ่าตัดเปิดหน้าท้องนะฮะ
เราได้รับอนุญาตจากคุณแม่แล้วก็ทางโรงพยาบาลแล้วนะครับ
หมอบอกว่าลำไส้ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีน้ำย่อยไหลผ่านมากด้วยอยู่ที่ร่างกายของคนไข้ว่าจะฟื้นฟูซ่อมแซมแผลเนี่ยได้ดีมากน้อยขนาดไหน
คุณแม่บอกว่าหากมาโรงพยาบาลช้ากว่านี้เผลออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้

ก็เลยฝากผ่านคุณครินกมุตโยธินนะฮะผู้สื่อข่าวของเรามายัง แฟนๆของไทยรัฐทีวีนะฮะ
ให้เอาเรื่องราวเนี่ยมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยเพราะหลายคนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ยากจะเกิดขึ้น
คิดไม่ถึงว่ากล้างปลาจะหลุดไปได้ขนาดนั้นแต่นี่แหละครับเหตุเกิดจากกล้างปลา
ไม่คิดไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่เคย เคยกล้าติดคอไหมครับคุณยายวัน ไม่เคยด้วย เพราะกินเรียกได้ว่ากินปลาคือชำนาญมาก มันกิน บ่อยอะ มัน ใช่ ทั้งปลาทั้งปูอาหารทะเลก็โอเคเลย แต่พูดถึงที่มางงว่า หมอทั้งโรงพยาบาลอะ เมื่อเช้าก็มากันเยอะมากเลยหลายหน่วยงาน เขาก็งงว่ามันเข้าไปได้ยังไง คืออยากจะบอกทุกคนเลยว่าแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเรา อืม
คุณครินก็เลยถามทางคุณกนกวันนะครับคุณกมลวันนะครับว่าเข็ดไหม ค่ะ
คุณกมลวันบอกว่าก็ไม่ได้เข็ดอะไรนะไม่ได้ว่ากลัวอะไรแบบนี้
ก็ยังทานปลาได้นั่นแหละนะแต่จากนี้ไปจะระวังให้มากขึ้น
โดยเฉพาะกับลูกหลานที่ยังตัวเล็กนะเดี๋ยวคงต้องไปช่วยกันบอกนะ
แล้วก็ต้องไปใส่แว่นขยายเลยล่ะทีนี้เวลาจะแกะปลาให้ลูกหลานกิน
ใช่ เวลาเคี้ยวก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ หรือว่าตัวเองกินก็ได้นะ
ค่อยเคี้ยวก่อนจะกลืนอะ น่ากลัวจริงก็ไม่คาดคิดว่าโอ้โหจะถึงขั้นขนาดนั้นนะ น่ากลัวนะ ใช่ครับ